เนื่องในวันพระใหญ่วันมาคบูชานะฮะ

ที่สาราว่าการกรุงเทพมนคร
ได้มีการจัดกิจกรรมเนื่องในวันสำคัญวันนี้
โดยนายอิทธิพลคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม
นายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมนคร
นำประชาชนเข้าร่วมในพิธีทำบุญตักบาท
ถวายเครื่องจตุปัจจัยทัยธรรม
และพระทหารเพลบรรจุปิ่นโตแด่พระสงฆ์หกสิบหกรูปนะครับ
โดยกรุงเทพมนครสำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยว

ได้จัดกิจกรรมส่งเสริมพระพุทธศาสนา
เนื่องในวันมาคบูชาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขึ้นนะครับ
เพื่อให้พุทธศาสนิกชนชาวไทย
น้อมรำลึกถึงพระคุณของพระรัตนไตร

และมีส่วนร่วมในกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา
เนื่องในวันมาคบูชาวันนี้นะครับ
ไปต่อที่ฉะเชิงเซานะครับที่นี่ทางผู้ว่าราชการจังหวัด
ได้นำพุทธศาสนิกชนร่วมทำบุญตักบาท
ข้าวสารอาหารแห้งเนื่องในวันสำคัญที่วัด
โสธรวราบรามวรวิหารนะครับโดยมีพระราชภาวนา
แล้วก็เป็นประธานฝ่ายสงฆ์นะครับ
โดยวัดโสธรนั้นเป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อโสธร
พระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดฉะเชิงเศร้า
ดังนั้นชาวบ้านทั่วประเทศนะครับก็ให้ความเคารพสัทธา
แล้วก็วันนี้เป็นวันพระใหญ่ก็มีพุทธศาสนิกชนไปกันเยอะเลยนะครับ
ใช่ค่ะ จากบรรยากาศที่ฉะเชิงเทรานะคะ พาลงใต้กันหน่อยค่ะ
พาไปที่นครศรีธรรมราชนะคะวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร
ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชคุณผู้ชมดูบรรยากาศ
ได้เห็นภาพมุมสูงแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะ
ชาวบ้านเนี่ยต่างเดินทางมามาร่วมสืบสารประเพณีทำบุญ
ประเพณีมาคบูชาแห่ผ้าขึ้นธาตุ
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
ซึ่งประเพณีนี้นะคะก็เป็นประเพณีที่สำคัญ
ของชาวนครศรีธรรมราชชาวบ้านจะนำผ้า
ผืนผ้าสีเหลืองจีวอนแบบนี้เนี่ยนะคะ
เดินเวียนรอบองค์พระบรมธาตุเจดีวนรอบสามรอบ
หลังจากนั้นก็จะนำไปพันรอบองค์เจดี ครับ
เป็นองค์เจดีรายนะคะที่อยู่รอบองค์พระบรมธาตุเจดีค่ะ
เนี่ยค่ะถวายเป็นพุทธบูชาใช่ค่ะ
งานใหญ่มากแล้วชาวบ้านก็ร่วมกันทำบุญตักบาท
ข้าวสารอาหารแห้งแด่พระสงฆ์ถวายเป็นพุทธบูชา
แล้วก็เพื่อความเป็นสิริมงคลในการใช้ชีวิตด้วยนะคะ
ส่วนที่บุรีรำนะคุณผู้ชมฮะนี่
ประชาชนนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
เฝ้ารอชมปรากฏการณ์ดวงอาทิตย์ตก
ตรงสิบห้าช่องประตูประสาทพนมรุ้งจังหวัดบุรีรำนะฮะ
ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่หาดูได้ยากนะคุณนะ

คือดวงอาทิตย์ขึ้นลอดช่องประตูสองครั้ง
ในช่วงวันที่ สามถึงห้า เมษายน แล้วก็ แปดถึงสิบ กันยายนนะครับ
แล้วก็ดวงอาทิตย์ตกลอดช่องประตูสองครั้ง
คือช่วงวันที่ ห้าถึงเจ็ด มีนาคมก็คือช่วงนี้เลย
แล้วก็ ห้าถึงเจ็ด ตุลาคมนะครับ
ดาราศาสตร์คาดการณ์ไว้ว่าในเดือนมีนาคม
ช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาที
แสงของดวงอาทิตย์จะสาดแสงส่องลอดช่องเป็นแนวเดียวกัน
ของช่องประตูประสาทพนมรุ้ง ก็คือเมื่อวานนี้ ค่ะ
และเมื่อถึงเวลานะฮะแสงดวงอาทิตย์นะคุณ
ปรากฏว่านี่ครับส่องมานะคุณ
แต่ของเมื่อวานนี้ไม่ตรงช่องประตูทั้งสิบห้าช่อง
นักท่องเที่ยวบอกไม่เป็นไรตามการคาดการณ์นะฮะ
ก็คือ ห้าถึงเจ็ด มีนาคม ดังนั้นเดี๋ยวรอวันนี้อีกหนึ่งวัน
วันพระใหญ่ถ้าได้เห็นแสงที่สาดส่องมาถึงสิบห้าช่องประตู
ก็จะถือว่าเป็นบุญอย่างยิ่งเลยนะครับ
ถ้าไม่วันนี้ก็วันพรุ่งนี้ได้ดูอีกหนึ่งอีกสองวัน อืมใช่ฮะก็จะเป็นปรากฏการณ์ที่สวยงามแต่เนี่ย ช่วงห้าถึงเจ็ดถูกไหมคะ
อาทิตย์ตกนะในประสาทเขาพนมรุ้งก็สวยงามมากแล้ว
ใช่ค่ะเดี๋ยวรอดูปรากฏการณ์ช่วงเย็นนี้ด้วยนะคะ